เพราะว่ามีการพบศพของผู้หญิงคนหนึ่งลอยมาติดริมฝั่ง
เจ้าหน้าที่ต้องกู้ขึ้นมานะครับ
ปรากฏว่าเหตุการณ์นี้น่าจะเป็นเหตุฆาตกรรม

คุณผู้ชมฮะนี่ฮะตำรวจสพห้วยยอดนะครับเข้าตรวจสอบศพ
หญิงสาวรายหนึ่งอายุประมาณสัก สามสิบถึงสี่สิบ ปี
ถูกทิ้งในแม่น้ำตรังช่วงโค้งลำคลองท่าประดู่ตำบลนาวง

กู้ชีพกู้ภัยที่เข้าไปกู้ศพบอกว่าจุดตรงนี้
มันเป็นเหมือนจุดทิ้งศพมาแล้วนักต่อนัก มาเป็นสิบศพนะคุณนะ
ศพผู้หญิงคนนี้ก็เป็นอีกศพหนึ่งนะฮะ
เป็นศพที่สวมเสื้อกล้ามสีดำแต่ใส่กลับด้านคุณ
กางเกงขายาวสีดำลายน้ำตาลไม่สวมชุดชั้นใน
ลอยคว่ำหน้าอยู่ริมตลิ่งนะฮะ

หลังจากชาวบ้านที่ออกมาหาปลาในคลองเนี่ย
พบแล้วก็แจ้งเจ้าหน้าที่เข้าตรวจสอบครับ

สภาพศพที่น่าตกใจก็คือ
คือลำตัวมีรอยช้ำกว่าสิบจุดคุณ

มีบาดแผลถูกกระแทกด้วยของแข็ง
และถูกของมีคมที่คิ้วขวาขนาดใหญ่หนึ่งแผล
ขาขวาข้างหัวเข่าสองแผล
หลังมืออีกหนึ่งแผลหลังมือขวานะฮะ
คือดวงตาช้ำปูดบวม

บริเวณสะโพกมีรอยสักรูปไม้เลื้อย
หน้าท้องฝั่งซ้ายก็มีรอยสักรูปขนนก
ภายในตัวไม่พบเอกสารหรือสิ่งของใด
คาดว่าเสียชีวิตมาไม่เกินสิบสองชั่วโมงแล้ว
แต่สิ่งที่ตำรวจสันนิษฐานแน่คือถูกทำร้ายจนเสียชีวิตนะครับ
และเชื่อว่าน่าจะถูกทำร้ายเสียชีวิต
และคนร้ายถึงจะนำเสื้อมาใส่ให้ใส่แบบกลับด้าน
แล้วก็ไม่สวมชุดชั้นในจากนั้นนำร่างมาทิ้งในคลองนี้นะครับ
ตำรวจก็ส่งศพไปชนะสูตรที่โรงพยาบาลสงขลานครินทร์ฮะ

ญาติประสานเจ้าหน้าที่แล้วก็ยืนยันว่าผู้เสียชีวิต
คือนางสาวพรทิพย์กำเนิดหรือว่ายุ้ยอายุแค่ยี่สิบแปดปี
เป็นชาวตำบลนาท่อมใต้อำเภอเมืองตรังนะฮะ นานาท่ามใต้นะฮะอำเภอเมืองตรังนะครับ
โดยญาติบอกว่าก่อนเกิดเหตุผู้เสียชีวิตถูกนายวิษณุอินนุรักษ์
หรือว่านายเจอายุสามสิบเอ็ดปีนะครับ
ฉุดกระชากออกจากงานศพ
นายเจนี่เป็นใครทำไมถึงมาฉุดกระชาก
นายเจก็คือแฟนนุ่มนี่แหละฮะ
ฉุดกระชากฝ่ายหญิงออกจากงานศพ
ภายในวัดศรีสุวรรณารามหรือวัดนาท่ามใต้
หายตัวไปทั้งคู่ก่อนจะพบเป็นศพ
จึงเชื่อว่านายเจเป็นผู้ก่อเหตุนะครับ
จากนั้นทำไงฮะตำรวจได้เบาะแสแบบนี้แล้ว

ทราบว่าหลังก่อเหตุหนีไปกบดานอยู่กับพ่อแม่
ในพื้นที่หมู่สามตำบลหนองปลืออำเภอรัศดาจังหวัดตรัง
เจ้าหน้าที่ไปคุมตัวได้นะฮะนำไปสอบสวน
เจ้าตัวสุดท้ายถูกเค้นหนักฮะรับสาภาพเป็นคน
ลงมือก่อเหตุทำร้ายผู้ตายจนเสียชีวิตนะครับ
โดยเขาสาภาพแบบนี้ ในวันเกิดเหตุคือเมื่อวานนี้
เขาแล้วก็นางสาวยุ้ยผู้ตายไปงานศพปู่ของนางสาวยุ้ย
ที่วัดศรีสุวรรณาบรามก่อนที่จะมีปากเสียงกัน
เขาจะพาผู้ตายไปนอนบ้านพ่อแม่ที่อำเภอรัศดา

จนแฟนสาวเสียชีวิตก่อนจะถอดเสื้อของแฟนสาวออกมา
เช็ดคราบเลือดไงคุณการถอดเสื้อออกมา
เมื่อมาถึงเชิงสะพานคลองประดู่จึงถอดเสื้อตัวเขาเองเนี่ย
สวมให้แทน แล้วก็โยนศพทิ้งคลอง อ๋อ

ชุดชั้นในคือตัวผู้ก่อเหตุตัวนายเจเนี่ย
อ้างว่าผู้ตายมักไม่สวมใส่ชุดชั้นในเป็นปกติอยู่แล้ว
ก็เลยไม่มีชุดชั้นในแต่เสื้อที่ใส่ในศพเป็นเสื้อของเขา
จากนั้นตำรวจคุมตัวไปทำแผนประกอบคำรับสาภาพทันทีนะครับ
ทำแผนกันเมื่อคืนนี้กลางดึกเลย
เนื่องจากเกรงว่าจะถูกคนรุมประชาธรรมจะถูกญาติผู้ตายรุมประชาธรรมนะครับ
ทั้งนี้เมื่อตรวจสอบประวัตินายเจเนี่ยโอ้โหพบว่ามีประวัติอาชญากรรมนะ
ปีสามสาม ถูกจับข้อหาครอบครองยาเสพติดเป็นยาบ้า

ปี๕๑ก็ถูกจับข้อหาพยายามฆ่านะครับ
ปี ห้าหก เนี่ยถูกจับข้อหาครอบครองยาเสพติดให้โทษอันนี้สภ.เมืองนครศรี
ปีห้าแปดก็ถูกจับข้อหารักทรัพย์แล้วก็ยาเสพติดในพื้นที่สภ.รัศดา
แล้วก็ปีหกสามถูกจับข้อหาพรากผู้เยาว์อายุกว่า สิบห้า ปี
เหตุการณ์ก็เกิดขึ้นที่สพรัศดา
โอ้โหคุณประวัติอาชญากรรมเยอะนะ
เลยนะ ใช่แล้วคราวนี้มาก่อเหตุในพื้นที่ของอำเภอห้วยยอดจังหวัดตรังนะฮะ